คุณผู้ชมฮะส่วนวันนี้ตอนแรกที่ว่า
จะมีการนัดแปดพักไปคุยที่เพื่อไทย
และแม้จะไม่ย้ายไปแล้วยกเลิกไปแล้วก็ตามนะฮะ

ในการดูแลความปลอดภัยภายในพักเพื่อไทยด้วย
เพราะว่าเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเราก็เห็นภาพกันอยู่
ว่ากลุ่มทะลุวัง เขาไปสาดแป้ง
บุกเข้าไปถึงภายในของพักเพื่อไทยได้เลย
ทีนี้การป้องกันความปลอดภัยก็เลยเกิดขึ้น

ที่คนเปิดประตูเนี่ยเขาก่อนก็เละเทะเหมือนกันนะฮะ
ส่วนบรรยากาศวันนี้นะครับที่พักเพื่อไทย
ก็ถือว่ามีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
ให้บุคคลภายนอกแลกบัตรก่อนเข้าพัก
ประตูด้านหลังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
มากยิ่งขึ้นในการตรวจตาบุคคลที่เข้าออกพัก

กลุ่มของน้องหยกเข้ามาทางไหนยังไง
เออนะฮะ เพราะว่าพอเข้ามาแล้วมีการออกประตูข้างหลัง
มีการแบบเหมือนกับจะขึ้นไปที่รถ

ใช่ฮะตอนนี้ก็เลยต้องเข้มงวด
มาตรการในการรักษาความปลอดภัยนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะตอนแรกที่มีประชาชน

แล้วต้องบอกว่าสนับสนุนก้าวไกลด้วยนะ
คือเขามายืนชูป้ายหน้าพักเพื่อไทย

ประชาชนรอความหวังอยากได้นายกรัฐมนตรี
มีภาพไหมฮะที่ประชาชนเป็นผู้สนับสนุน
เขาเอาป้ายมายืนถืออยู่หน้าพักเพื่อไทย

เขาอยากเห็นประเทศไทยเดินหน้านะฮะ
อยากให้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้เร็วที่สุด
บอกว่าไม่ได้รักแค่เพื่อไทยรักเก้าไกลด้วยเหมือนกัน

ขอให้จับมือกันไว้ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้

ตอนนี้ประชาชนใช้ชีวิตลำบากย่ำแย่ของก็แพง

อยากให้มีนายกเร็วเพื่อมาแก้ปัญหาประชาชน
แล้วก็บอกว่าโอ้คิดถึงคุณทักษิณนะ
คิดถึงวันที่คุณทักษิณบริหารแผ่นดินอยู่นะ

อยากวิงวอนให้สวช่วยประชาชนด้วย
ช่วยโหวตนายกให้เสร็จสิ้นโดยเร็วนะครับ

ส่วนกลุ่มประชาชนที่เรียกว่าสื่อมวลชนเสื้อแดงปฐุมธานี

แสดงจุดยืนให้กำลังใจพักเพื่อไทย
และขอให้รวบรวมเสียงจากพักการเมืองอื่นนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะกลุ่มนี้เขาบอกไม่สนับสนุน
การแก้ไขหรือว่ายกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่ง

แกะข้าวต้มมัดออกจากใบตองกินโชว์สื่อเลย
เพื่อจะสื่อว่าข้าวต้มมัดต้องแกะแกะแล้วกินเพื่อปากท้องนะฮะ
นี่ครับก็เป็นช่วงจังหวะที่มาแสดงสัญลักษณ์แบบนี้
บอกว่าอยากให้ดูแลเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาปากท้อง

ขณะที่นายอนุสรเอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทย

เปิดเผยนะครับว่าขณะนี้ทั้งแปดพักร่วม
ยังอยู่ระหว่างการหาบรือและเจรจา
อย่างไรก็ตามจะนำเอาข้อห่วงใย
ของกลุ่มสื่อมวลชนคนเสื้อแดงตรงนี้นะครับ
ที่มาแสดงจุดยืนไปแจ้งให้กับคณะทำงาน
เพื่อรับทราบในมุมมองของประชาชนต่อไป
ทีนี้คนสำคัญที่ต้องไปถามก็คืออาจารย์วันนอร์นะฮะ

ถามว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจะได้โหวตนายกไหม